ท่ามหาราช จากท่าเรือรับส่ง

ที่ในวันนี้คงไม่มีใครไม่รู้จัก

ปิ่มวัดความสำเร็จของเราคือ
เราทำคำว่าท่ามหาราชเนี่ย

เราก็คงจะยังอยู่กับแม่น้ำเจ้าพระยา
เพราะเรารู้สึกว่าเราเข้าใจ เราเข้าใจมันดีกว่า หลายคนอื่น
ที่เขาอาจจะไม่ได้โตมากับตรงนี้
เปิดตำรากลยุทธ์ธุรกิจของผู้บริหารหญิงรุ่นใหม่ไฟแรงแห่งลุ่มน้ำเจ้าพระยา
ในถอดสูตร รายการไทยรัฐนิวส์โชว์วันอาทิตย์นี้